เรื่องราวของรถเมย์ก็เป็นปัญหาในประเทศไทยมา

อย่างพี่โชเฟอร์คนนี้ก็อาจจะบอกว่ารีบไปรับผู้โดยสารหรือเปล่า

กับผู้โดยสารอย่างเราเองเนี่ยบางครั้งก็
อยากจะให้มีเหมือนเมืองนอกจังเลยเนาะ
เวลาที่แบบคำนวณเวลาได้วางแผนชีวิตตัว เองได้ รถเมล์จะมาถึงกี่นาทีอะไรอย่างงี้ ใช่แบบอย่างญี่ปุ่นอย่างอะไรชีวิตเขามีคุณภาพมาก ขึ้น อืม เป๊ะจริง ๆ นะ ญี่ปุ่นหนึ่ง นาทีเขาก็ไม่รอคุณนะคะ ดิฉันเคยต้องวิ่งตามรถมาแล้ว จริงๆใช่ไป จริง ๆ ล่าสุดข่าวดีนี้เริ่มมีแววในประเทศไทยแล้วนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครค่ะได้จับมือกับเอกชนนะคะ

เป็นระบบที่ต้องติดตามกันค่ะ
หลายคนนะคะอาจจะเคยมีประสบการณ์นั่งรอรถเมย์
บางสายนั่งรอชั่วโมงหนึ่งก็ไม่มา
มาแล้วอ้าววิ่งไม่ทันเพราะมัวแต่ดูอย่างอื่นอยู่นะคะ

ชาวเน็ตแชร์กันกระจายเลยนะคะ
บอกว่าปัจจุบันมีเว็บไซต์แจ้งตำแหน่งรถเมย์แล้ว
มีคนแชร์ออกไปโพสต์ไปวันเดียวเนี่ย

ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าน้ำตาจะไหลเพราะเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยมานานค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะทดสอบเว็บไซต์นี้
เปิดให้บริการแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมกค่ะ
วิธีการใช้ไม่ยากเลย เพียงแค่เลือกสายรถเมล์ที่ต้องการ
แล้วก็ระบุพิกัดป้ายรถเมย์ที่ต้องการจะขึ้นนะคะ
จากนั้นเนี่ยระบบเขาจะไปคำนวณเวลาให้เลยค่ะ
ว่ารถจะมาถึงภายในกี่นาทีคำนวณอัตโนมัติ
ซึ่งผู้ใช้บริการก็สามารถเช็คตำแหน่งรถโดยสารประจำทางได้อย่างทันที
โดยก็จะมีการปรับปรุงข้อมูลตำแหน่งรถทุกๆ สิบ วินาทีนะคะ
แล้วก็สามารถตรวจสอบเลขข้างรถรวมไปถึงทะเบียนรถเมย์คันที่จะมาถึงได้
เพื่อตรวจสอบด้วยว่าใช่คันที่ปรากฏในตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่า
ซึ่งความสะดวกสบายของบริการนี้นะคะ จะทำให้ผู้ใช้บริการไม่ต้องไปยืนรอที่ป้ายรถเมล์เป็นระยะเวลานานอีกต่อไปค่ะ
เพราะบางครั้งการจราจรบนท้องถนนจะทำให้รถขาดระยะเป็นเวลานาน
ส่งผลให้ผู้ใช้บริการต้องหงุดหงิดกับการรอคอยอย่างไร้จุดหมายค่ะ
ขณะที่การยืนรอรถในช่วงกลางคืนโดยเฉพาะที่เปลี่ยวๆเนี่ยก็อาจเป็นอันตรายได้นะคะ
ทีมข่าวไม่รอช้าลงพื้นที่บริเวณป้ายรถเมย์ถนนวิภาวดีรังสิต
ช่วงประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเพื่อทดลองใช้บริการนี้
ผลปรากฏว่าตำแหน่งของรถแล้วก็เวลาที่จะเข้าป้ายเนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้นะคะ
แต่ว่าแน่นอนเพิ่งเป็นระบบเปิดใหม่ใช้บริการอยู่ไม่นานนะคะ
ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บางจุด อย่างเช่น การระบุฝั่งเข้าเมือง ฝั่งออกเมือง
ก็ยังมีข้อมูลสลับกันอยู่เล็กน้อยแล้วก็มีเว็บไซต์ขัดข้องบางช่วงเวลา
โดยคาดว่าก็เกิดจากการที่หลายคนเข้าใช้งานพร้อมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่งผลให้ตอนทดสอบเนี่ยเมื่อรถมาถึงป้ายแล้ว ยังคงขึ้นสถานะว่ารถจะเข้าป้ายอีก สอง นาที
ค่อยๆ พัฒนาเปลี่ยนแปลงกันไป ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการพัฒนาปรับปรุงระบบนี้ City
แล้วก็หวังว่าจะมีให้บริการครบทุกสายรถเมย์ในเร็ววันนี้
หลายคนสงสัยเอ๊ะเขาติดตั้งยังไงทำไมถึงมาได้อย่างรวดเร็ว
บนรถเมย์ห้าร้อยห้าสิบคันเป็นรถปรับอากาศแอร์เขาก็เลยเอาระบบนี้แหละ
นี่คุณผู้ชมท่านไหนใช้แล้วเป็นอย่างไร หรือว่าแบบฟังข่าวที่เฟื่องเล่าตอนนี้เข้าไปใช้แล้ว
ประสบการณ์เป็นยังไง ส่งมาบอกเล่ากับเรา ได้ อืม ค่ะค่ะ
อยากรู้นะว่าคุณที่ใช้จริงเนี่ยเขารู้สึกยังไงชอบไหมพอใจไหมมีอะไรแนะนำบ้างนะคะ
ใช่ แต่ว่าเป็นนิมิตใหม่อันดีเนาะในที่สุดคือเขาบอกว่าชีวิตที่มันออกแบบได้